สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ไม่อยากทำงานเลยกลัวมันอันตรายค่ะ
เป็นงานเสี่ยงจริงนะเช็ดกระจกอยู่ที่บริเวณตึก
อยากจะมีคนรับเลี้ยงจะได้ไม่ต้องทำงานเสี่ยงแบบนี้นะคะ
แต่พูดถึงเรื่องของฝนเนี่ยแม้ช่วงนี้ฝนมาฟ้าร้อง
ก็ไม่มีใครดูแลใจอีกไม่รู้จะหันไปกอดใคร
แล้วฝนจะมาเยอะด้วยนะช่วงนี้เพราะว่าร่องฝนเคลื่อนต่ำลงมา
ผ่านทางตอนบนของประเทศไทยค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนตรงนี้นะคะ
และประกอบอีกหนึ่งปัจจัยค่ะลมฝนประจำฤดู
มาทางนี้นี่พัดเฉียงขึ้นไปแบบนี้ค่ะพัดพาเอาความชื้นเข้าไปเป็นฝน
งั้นแสดงว่าตอนนี้พื้นที่ประเทศไทยมีสองปัจจัยบวกพลังกันทำให้เกิดฝน
ช่วงเช้าจะเห็นว่าฝนตั้งเขาในพื้นที่ทะเลอันดามันแบบนี้
แต่พอช่วงบ่ายบ่ายแบบบ่ายนิดเท่านั้นแหละค่ะ
ตอนบนของประเทศโอ้โห ฝนมาแล้วจ้า
ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางรวมถึงภาคใต้เนี่ย
ภาคใต้เน้นเลยนะคะวันนี้ตกแบบนี้ไปเรื่อยจนถึงช่วงค่ำ
แต่มีจุดหนึ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือภาคอีสานตอนบน
วันนี้ตกแช่ยาวไปกว่าเพื่อนเลยไปจนถึงช่วงดึกเลยค่ะ
ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
คลื่นวันนี้ในทะเลอันดามันและอ่าวไทยทำไมสูงอย่างนั้นน่ะ
โดยเฉพาะอันดามันสูงไม่พอยังประชิดฝั่งด้วยคือใกล้ฝั่งมากเลยนะคะ
สีน้ำเงินเข้มแบบนี้อาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเหมือนที่ทะเลอ่าวไทยเลยตรงนี้ค่ะ
นี่ก็สูงเหมือนกันสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
งดกิจกรรมทางน้ำใครจะไปดำน้ำช่วงนี้พักก่อนค่ะ
อุณหภูมิช่วงเช้าแดดร้อนอากาศมันก็เลยร้อนอะเนาะ
แต่พอฝนลงมาช่วงบ่ายเย็นสบายมากขึ้นนะคะ
แต่ฝนที่มาคราวนี้ก็อาจจะสร้างปัญหาแบบน้ำท่วมขังได้นะคะ
ก็ไม่ใช่ฝนที่อยากจะให้มาเท่าไหร่อะเนาะ